ส่วนปฏิบัติการกุมภาพันธ์
ในวันนี้จะเป็นอย่างไรในช่วงเช้า
จะมีการเปรียบเทียบไทม์ไลน์เหมือนปีก่อนหรือไม่
ตอนนี้ทีมข่าวของเราพร้อมรายงานสด

รอรายงานสดอยู่ที่นั่นสวัสดีนะครับ

คุณระพีพันธ์เรือนศรีครับ
รอรายงานสดอยู่ที่นั่นสวัสดีนะครับ

จุดที่คุณระพีพันธ์รายงานอยู่ตรงจุดไหน
ประตูไหนและมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างครับ
เป็นจุดเข้าไปภายในหอฉันคุณยายและกุฏิดาวดึง
ซึ่งคาดว่าเป็นที่พักของพระธรรมชโยนั่นเองนะคะ
โดยล่าสุดค่ะตอนนี้ตำรวจนะคะ
ได้นำกำลังเดินทางมาบริเวณด้านหน้าประตู

และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ

ตำรวจประมาณสามกองร้อยจากสถานีตำรวจนครบาลภาคเจ็ดนะคะ
ก็นำกำลังกว่าสามร้อยนายค่ะ
เดินทางมาปักหลักอยู่บริเวณด้านหน้าประตูห้า
เพื่อเตรียมเข้าปฏิบัติการในการจับกุมพระธรรมชโยนะคะ
ซึ่งบริเวณประตูห้านี้
ก็เป็นที่พำนักของพระธรรมชโย
เพราะเป็นที่ตั้งของกุฏิดาวดึงแล้วก็หอฉันค่ะ
ซึ่งภายในประตูห้านะคะ
ก็มีในส่วนของศิษยานุสิตจำนวนมากค่ะ
ที่เดินทางมาคอยนั่งสวดมนต์อยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งครั้งแรกที่ตำรวจเดินทางมาถึงนะคะ
มีการไปตั้งแถวบริเวณทางเข้าประตูห้า
ซึ่งเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกาย
อนุญาตให้เฉพาะศิษยานุศิษย์เนี่ยเดินทางเข้าไปนะคะ
ซึ่งพอตำรวจไปตั้งแถวบริเวณตรงจุดนั้น
ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยปิดประตูทันทีนะคะ
แล้วก็มีการมาตั้งแถวเพื่อกั้นไม่ให้ตำรวจเข้าไปนะคะ

ตำรวจก็ยังไม่เริ่มปฏิบัติภารกิจนะคะ
ยังมีเพียงการตั้งแถวอยู่บริเวณสองฝั่งนะคะ
ฝั่งแรกก็คือฝั่งด้านหน้าประตูหก
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่ขยับไปทางอีกด้านหนึ่งของประตูหกนะคะ
คืออยู่สองฝั่งแต่เป็นฝั่งที่หันหน้าเข้าทางด้านประตูห้านั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะศิษยานุศิษย์
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าประตูห้า
ที่ติดกับประตูทางเข้ารวมไปถึงที่อยู่ด้านในของประตูห้า
ก็นั่งสวดมนต์ทำวัดเช้ากันอยู่เช่นเดียวกับด้านในประตูหกนะคะ
ด้านในประตูหกค่ะตอนนี้นะคะตอนแรกไม่มีการปิดประตู
แต่ตอนนี้มีการปิดประตูทึบหมดแล้วนะคะ
เพราะเกรงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะบุกเข้าไป
ซึ่งด้านในประตูหกเนี่ยมีในส่วนของพระสงฆ์นะคะ
ที่นั่งสวดมนต์อยู่บริเวณด้านในค่ะ
ขณะที่รอบรอบวัดพระธรรมกายเองนะคะ
บริเวณถนนคลองหลวงประทุมธานีค่ะ
จะมีการตั้งด่านของตำรวจที่สนที่กำลังกับทหารนะคะ
ในการตรวจค้นรถทุกคันที่จะผ่านเข้าถนนเส้นนี้ค่ะ
มีการสั่งปิดถนนคลองหลวงปทุมธานี ในวันนี้นะคะ
ไม่มีกำหนดนะคะจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นค่ะ
ขณะเดียวกันในบริเวณประตูหนึ่งประตูสี่ประตูแปดและประตูสิบห้านะคะ
มีการนำกำลังตำรวจและทหารเข้าไปปิดล้อมทั้งหมดแล้ว
ไม่ให้บุคคลผ่านเข้าออกค่ะ

เพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ด้วย
ดังนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ทหารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจขนาดไหนฮะ
เบื้องต้นที่ได้รับรายงานการปฏิบัติการครั้งนี้
ใช้กำลังตำรวจและทหารร่วมกันนะคะ
กว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นายหรือประมาณสิบห้า กองร้อยค่ะครับ
ซึ่งมาตรา สี่สิบสี่ ที่ออกมาก็เป็นการอำนวยความสะดวก
ให้กับทางเจ้าหน้าที่ในการเข้าปฏิบัติการได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวถูกเว็บไซต์ราชกิจจาเผยแพร่

ค่ะ คุณระพีพันธ์คะประเมินสถานการณ์ตอนนี้ที่เท่าที่มองเห็นนะคะ
ภายในที่วัดพระธรรมกายศิษยานุ
ศิษยานุศิษย์ทยอยมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างมากค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการปิดกั้นไม่ให้รถที่จะเข้ามายังวัดพระธรรมกายเนี่ยเข้ามานะคะ
แต่จะเห็นได้ว่ายังคงมีศิษยานุสิตเนี่ยเดินทางมานะคะ
อย่างที่เห็นเดี๋ยวกล้องจะจับให้ดูนะคะ
อย่างอย่างเนี้ยค่ะก็จะมีเดินทางมา เรื่อยๆอ่าครับ
แต่ไม่ได้เดินทางมาจำนวนมากค่ะก็คือจะมาทีละคนสองคนสามคน
หรือว่าบางกลุ่มก็จะมาแค่ประมาณ สี่ถึงห้า คน
แล้วก็มาเรื่อยไม่ได้มาพร้อมกันเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ที่แบบมีลักษณะเหมือนกับว่ามากันเป็นหมู่คณะมีรถมาส่งเช่นนั้นนะคะ
คุณระพีพันธ์ครับคุยกับศิษยานุสิตได้ไหมฮะ ค่ะ ค่ะก็

ไม่มีใครเปิดเผยข้อมูลนะคะ
อย่างเวลาเราเดินไปสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงเดินทางมา
หรือสอบถามว่าวันนี้ตั้งใจมาทำอะไรอย่างนี้นะคะ
ศิษยานุสิตส่วนใหญ่ก็จะเดินหนีแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ใดค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่เองก็จะมีการกำชับให้กับลูกศิษย์วัดนะคะ
ว่าไม่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนี้
แล้วก็จะมีการจำกัดพื้นที่สื่อมวลชนด้วย
เพราะว่าจะมีการนำแผงเหล็กนะคะมากั้นเป็นพื้นที่ของทางวัดที่ลูกศิษย์เข้าได้
ส่วนสื่อมวลชนจะอยู่ได้เฉพาะพื้นพื้นผิวถนนเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดนะคะเดี๋ยวจะจับภาพให้ดูนะคะตอนนี้ค่ะ
มีรถของกอง บังคับการควบคุมฝูงชนนะคะเป็นรถบัสค่ะครับ
เดินทางมาเพิ่มเติมล่าสุดนะคะนี่ค่ะเป็นภาพสดๆณเวลานี้เลยนะคะ ครับ
ซึ่งด้านบนนะคะ เท่าที่สังเกตจะเป็นกองร้อยน้ำหวานค่ะ อ๋อ
เพราะว่าตำรวจที่อยู่ด้านบนเป็น ผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะครับ
นี่ผ่านไปหนึ่งคันส่วนคันที่สองก็จะเป็นตำรวจชายค่ะ
รถบัสที่เดินทางมาตอนนี้มีทั้งหมดสามคันนะคะ ครับ
คันค่ะเพิ่มเติมสามคันเป็นในส่วนของตำรวจนครบาลนะคะ
อารักขาแล้วก็ควบคุมฝูงชนค่ะซึ่งตอนนี้ทางตำรวจที่เดินทางมากำลังจะเดินทางลงจากรถบัสนะคะ ครับ
เพื่อมาเสริมกำลังกับทางตำรวจที่เดินทางมารอตั้งแต่ประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ครับนี่ท้องฟ้าเริ่มสางแล้วใช่ไหมฮะ
ค่อยสว่างแล้วค่ะเริ่มสว่าง แล้วแล้วก็คาดว่าตำรวจน่าจะรอให้ท้องฟ้าสว่างถึงจะเริ่มปฏิบัติภารกิจนะคะเริ่มค่อยๆสว่าง แล้วนะฮะ
ซึ่งก็เป็นไปตามแผนการปฏิบัติการครั้งนี้ แล้วก็เป็นไปตาม แผนการควบคุมฝูงชนนั่นเองค่ะ คุณสืบสกุลคุณสุภัสราคะ ครับ
ครับ จุดที่คุณระพีพันธ์ยืนอยู่เนี่ยมีผู้บังคับบัญชาของทั้งตำรวจและทหารสำคัญ
นำมาเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาที่สำคัญนะคะแต่หลังจากที่เดินทางไปสอบถามท่านไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยค่ะคือพยายามสอบถามว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยทางตำรวจใช้กำลังเท่าไหร่มีทหารร่วมด้วยหรือไม่และจะเข้าปฏิบัติการในเวลากี่โมงก็ท่านเดินยิ้มแล้วก็เดินจากไปค่ะ
ไม่มีการ เปิดเผย แผน ใดๆ ออกมา เลย ณขณะ นี้ค่ะต้องรอ ติดตามความเคลื่อนไหวณบริเวณประตูห้าอย่างเดียวเลยค่ะซึ่งคาดว่าค่ะ ยังไม่มี การ เปิด เผยแผน ออก มาใช่ไหมฮะตรงจุดอืม
จะเป็น ไปด้วยการเจรจาเป็นหลักนะคะเพราะว่าจากการสังเกตเนี่ยตำรวจทุกนายไม่มีอาวุธไม่มีกระบองไม่มีโล่
ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะใช้การเจรจาเป็นหลัก เพื่อขอเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายค่ะ อืม

ขอบคุณคุณระพีพันธ์ถ้ามีความเคลื่อนไหวติดต่อกลับมาโดยเร็วเลยนะครับ